ตอนนี้การท่องเที่ยวของประเทศไทยฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
มีการเพิ่มเที่ยวบินในการบินเข้าประเทศไทยมากขึ้น
ครับ ทางด้านของหม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ดิษกุลนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
ก็บอกว่าการใช้ให้บริการเติมน้ำมันอากาศยานตอนนี้เติบโตสูงมากครับ
เดือนแรกของปีนี้รวมแล้วปริมาณทั้งหมดนะครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านลิตร
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนช่วงเดียวกันประมาณ ห้า
และคาดว่าช่วงครึ่งปีหลังนั้นจะเติบโตได้อีกอย่างต่อเนื่องครับ
จากการที่รัฐบาลได้มีการอนุมัติให้จีนนั้นเพิ่มเที่ยวบินเข้าไทยได้
จากปัจจุบัน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เที่ยวบินเป็น สี่ร้อย เที่ยวบินต่อสัปดาห์
ก็เพิ่มขึ้นมากกว่าสี่เท่าตัวทีเดียวครับ
และตั้งเป้าว่าจะมีการให้บริการน้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์สูงถึง สี่พันสองร้อย ล้านลิตร
หรือว่าโตประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า
แล้วก็จะเติบโตเท่ากันกับก่อนช่วงโควิดระบาด
คือปีสองพันห้ามร้อยหกสิบสองนะครับ
ก็ประมาณสัก หกพันสองร้อย ล้านลิตรได้นะครับ
ทางด้านของนางพัทธีมราสายประทุมทิพ
รองอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานก็บอก
ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา

การลงทุนผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานชีวภาพ
รองรับการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด
ตามทิศทางแล้วก็เทรนด์ของโลกครับ
อีกประมาณสองเดือนนี้จะสรุปได้
เบื้องต้นก็มีผู้สนใจ สองถึงสาม รายครับ
ในกลุ่มของโรงกลั่นให้ความสนใจจะมาผลิตในไทย
แล้วก็ใช้วัตถุดิบหลักก็คือน้ำมันที่ใช้แล้ว

แล้วก็น้ำตาลต่างก็จะมาผลิตเป็นพลังงานสะอาด
ในการใช้ในกระบวนการเชื้อเพลิงของอากาศยานต่อไป